คุณผู้ชมคะคดีฆ่าหันศพเมื่อปีที่แล้วนะคะช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผู้เสียชีวิต
คือแอ๋มนางสาววริสรากลิ่นจุ้ยถูกฆ่าแล้วก็ศพเนี่ยถูกหั่นออกเป็นสองท่อน
แล้วก็ไปทิ้งในถังพลาสติกสีดำเนี่ยนะคะ
พรุ่งนี้ค่ะสารขอนแก่นนัดอ่านคำพิพากษา
คือตอนแรกสารท่านนัด ยี่สิบเก้า มิถุนายนเลื่อนมาเร็วขึ้นเป็นพรุ่งนี้แล้วค่ะ สิบ พฤษภาคม

เปรี้ยวเอิญแจ้วสินเบ้นนางสาวปริยานุษโนนวังชัยเปรี้ยว
นางสาวกวิตาราชดา เอิญ นางสาวอภิวรรณ สัตยบัณฑิต แจ้
คนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ในแดนหญิงเรือนจำกลางขอนแก่น
นายวศิลปนามพรมถูกควบคุมตัวที่ทันทสถานบำบัดพิเศษขอนแก่น
ส่วนอีกคนนึงนางสาวจิดารัฐพรมคุณหรือเบ้นอยู่ระหว่างการประกันตัวโดยกองทุนยุติธรรม
ดังนั้นพรุ่งนี้ทั้งห้าคนต้องไปศาลนะคะ
ซึ่งทางด้านเบนท์เนี่ยถูกตั้งข้อกล่าวหาคือลักทรัพย์หรือรับของโจร
แต่คนอื่นที่เหลือข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งโทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะคะ
ดังนั้นพรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่งรอฟังคำพิพากษาจากศาลขอนแก่นค่ะ